ณขณะนี้แน่นอนว่าสามร้อยสิบสองเสียงฝั่งนี้เสนอชื่อคุณพิธาอยู่แล้ว ครับ
แพ็คกันแน่น แทบไม่ต้องมีมติไม่ต้องมานั่งประชุมกันแล้วด้วยซ้ำมั้งฮะ
ก็มั่นใจครับยังไงสามร้อยสิบสองก็เดินหน้าครับ
ทีนี้วันนั้นที่มีการ อ่านข้อตกลงเรื่องของประธานสภากันที่แลงคาสเตอร์
คุณพิธาอ่านมีอยู่สี่ข้อ
ข้อสามเนี่ย ระบุว่า ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้วก็รองประธานเนี่ย
เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพรรคในการจัดตั้งรัฐบาล ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ
ครับ ไอ้อย่างสุดความสามารถเนี่ย

คือมันนิยามความหมายยังไงให้เป็นรูปธรรมว่าอย่างสุดความสามารถคือยังไง
ครับก็อย่างสุดความสามารถเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นเจตจำนง
หรือเป็นจุดมุ่งหมายความต้องการของเรา
เพื่อจะแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วก็คลายความกังวล
เพราะว่าเรารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้พี่น้องประชาชนสนใจก็คือว่า
อยากเห็นการรอมชอมและก็การยอมลดลดราวาศอก
หรือพูดง่ายลดข้อเงื่อนไขต่างลง
อยากเห็นรัฐบาลประชาธิปไตยเกิดขึ้น
อยากเห็นการแก้ไขรัฐมนูลให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
และอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นการให้ประชาชนมั่นใจเนี่ยคำพูดนี้จะเป็นเรื่องที่
แสดงเจตจำนงของแปดพรรคว่าเราร่วมมือกัน
จะเดินให้สุดทางเพื่อให้ได้เกิดเกิดการ
ให้เกิดพรรคก้าวไกลเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

แต่ว่าในความเป็นจริงของการเมืองคือเมื่อบันไดขั้นต้นของเราบอกว่า
เราร่วมกันสุดความสามารถหมายว่าเราแพ็คกันแน่นแล้วเราจะเดินหน้า
อันนี้ก็ชัดเจนตรงนี้ส่วนว่าจะเดินขั้นบันไดที่สองขั้นที่สามไป
แล้วก็จะก้าวไปสู่จุดที่แก้ปัญหาได้เนี่ย
หรือโหวตจนคุณพิทาได้เป็นนายกเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เงื่อนไขที่
ยังมีอะไรอีกหลายอย่างซึ่งต้องการเสียงเพิ่มเติมจากฝาก
ที่เหลือในสภาผู้แทนรัษฎรหรือต้องการเสียงเพิ่มเติมอีก
จาก หกสิบสี่ เสียงจากวุฒิสภานะครับเพราะฉะนั้นก็หมายว่าจากนี้ไป
แพ็คแน่นอันนี้เป็นต้นทุนที่ไม่ไม่ไม่ไม่สูญหายไปไหนแล้ว
เพราะฉะนั้นหวาอีกหกสิบสี่ก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
ทุกฝ่ายช่วยกันแน่นอนเรายอมรับว่า
พักเก้าไกรเป็นพักแกนนำซึ่งต้องทำหน้าที่นี้โดยตรง
แต่ว่า พักร่วมต่างก็ต้องช่วยทำหน้าที่นี้
นะครับในในที่ต่างๆที่ตัวเองมีศักยภาพ
เช่น พักใดมีบุคคลที่รู้หรืออยู่ในวุฒิสภา
ก็ต้องช่วยกันคุยว่าอันนี้มันจะเป็นทางออกของประเทศยังไง
ต้องรีบเดินไปเพราะว่าวันนี้ประเทศรอไม่ได้แล้ว
ปัญหามันเยอะอย่างนี้เป็นต้นทุกคนก็ต้องช่วยกันทำ
หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเอาละเราแพ็คแน่นคือรอโหวต
ยกมือวันนั้นวันเดียว ระหว่างนี้เหลืออีกห้าหกวันเนี่ย จะไปช่วยกันหาเสียงด้วย ไม่ใช่ครับก็
ครับก็แต่ละคนก็ต้องยอมรับว่าเราเราอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรกัน
หรือเราเล่นการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
เรามีต่างมีเพื่อนมีความสัมพันธ์มีคนที่รู้จักกัน
เราต่างกันเชิงอุดมการได้แต่ว่าความเป็นเพื่อนความเป็นเหตุเป็นผล
ที่อยากเห็นประเทศไปข้างหน้าเนี่ยเป็นเจตจำนงของทุกคน
เราเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราชี้ให้เห็นว่า
ประเทศมันต้องการการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วแล้วก็ต้องการรัฐบาลเร็วเนี่ย
หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเออจริงมันเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกัน
เพราะฉะนั้นคำว่าสุดความสามารถเหมือนว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจ

แล้วหาทางเดินให้มันทะลุแล้วมันก็จะยากเพราะหนึ่งพัก
ถ้าเราแปดพักต่างช่วยกันหาต่างคนมีเพื่อนเนี่ย
เราก็กำลังบอกพี่น้องประชาชนว่าแปดพรรคเราเนี่ย

ประชาชนก็ขายไปได้เปราะหนึ่ง
ถ้าเริ่มต้นจากที่แปดพักเนี่ยไปกันไม่ได้ปั๊บเนี่ย

อย่าเพิ่งมีเงื่อนไขอะไรตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้

เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเจตจำนงที่แสดงความชัดเจนว่า
ยังไงเราเกาะไปเราเสนอคุณพิธาเป็นนายกแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง